ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์นะฮะ
คราวนี้เกิดขึ้นตอนเช้าครับประมาณเจ็ดโมงเช้าเมื่อสองวันก่อนนะครับ
พระสงฆ์ท่านออกเดินบินทบาท ปรากฏว่า ถูกรถเนี่ยพุ่งชนนะครับ
จนมรณภาพนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ที่ บนถนน ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
พระที่มรณภาพนะครับก็คือพระณตะดลกตะทีโปอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ

เนี่ยฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้นะครับ
ตรงเนี้ยอยู่ตรงข้ามประตูวัดห้วยไผ่ รถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีเทาดำคันนี้นะครับ
มีในตุ้ยแก้วดูอายุสี่สิบสามปีเป็นพ่อค้าขายหมูที่ตลาดหล่มศักดิ์ขับมา
พุ่งชนจนพระนัตรดลเนี่ยร่างลอยกระเด็นไปไกลกว่าสี่สิบเมตร
แล้วก็มรณภาพ คาที่เลย ใครเห็นก็แบบสะเทือนใจมากนะครับ อืม
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้าซึ่งพระท่านออกไปเดินรับบาทนะครับ
ตุ้ยคนขับรถบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมากับภรรยา เดินทางมาจากตลาดอำเภอหล่มศัก
มุ่งหน้าจะไปหาหมอที่พิศนุโลก มาถึงจุดเกิดเหตุในตุ้ยบอกว่ามองไม่เห็นนะครับ
ว่ามีพระกำลังเดินข้ามถนนก็เลยชนเข้าอย่างจังนะฮะ
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ส่วนพนักงานสอบสวนสพเขาค้อ บอกว่าคดีนี้ผู้ต้องหามามอบตัวนะครับ
ตำรวจก็เห็นว่าไม่มีพฤติการในการหลบหนีก็เลยแจ้งข้อหานะครับ
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับอ่าแล้วก็ให้ประกันตัวนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังรอในการเจรจาเรื่องค่าเสียหายต่างให้กับ ทางญาติของฝ่ายที่เสียชีวิต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับพบว่าปัญหามันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
จุดนี้ถนนช่วงนี้เป็นทางขึ้นลงเนินตลอดช่วงระยะสองกิโลเมตรของถนนเส้นนี้นะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นเนินขาลงนะฮะเป็นทางม้าลายข้ามถนน
เมื่อรถขับมาไม่เร็วเกินไปเนี่ยจะพอสังเกตเห็นคนข้ามถนนได้
แต่จะกระชันชิดอันนี้คือแบบไม่เร็วนะ ค่ะ
เนี่ยท่านดูนะฮะดูภาพแทนสายตาเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ถนนเป็นแบบนี้เราแทบเห็นไม่ไกลนะคุณเขียนมาสอน อ่า เหมือนเหมือนเป็นเนินแบบ
เห็นไหมแล้วจะเป็นจุดลงเนินแบบนี้พอดีจะมีทางม้าลายเห็นไหม
ถ้าหยุดภาพตรงนี้ปุ๊บ ถ้ามีคนข้ามถนนเนี่ย จะแทบกระชันชิดมาก ค่ะ
เนี่ยฮะนี่เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์เลยนะครับ
คือหลวงพ่อท่านก็เดินข้ามถนน นะแต่กระบะคันนี้เนี่ยคาดว่า ค่ะ
ไม่ได้มาช้าไง อ่ามันก็เป็นถนนทางยาวนะครับอ่า อืม
พอเห็นก็กระชั้นชิดนะครับก็เลยไม่ทันนะครับ
เป็นมุมมองของคนข้ามถนนที่ก็อาจจะไม่เห็นรถที่กำลังวิ่งมาด้วย
ค่ะเพราะว่ารถก็จะวิ่งมาจากระยะไกลนะครับ
มุมของคนขับ ก็จะไม่เห็นคนที่จะข้ามถนนทางทางม้าลาย
มุมของคนข้ามก็จะไม่เห็นรถที่กำลังวิ่งมา
เพราะว่ามันเป็นจุดอับสายตา ค่ะคือวิสัยทัศน์ในการขับขี่
ขับทั้งคนข้ามเลยนะครับ แล้วถนนเส้นนี้เนี่ย
เป็นถนนแบบสี่เลนนะครับอ่าเป็นเป็นถนนสายหลักอะ
คือสายเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็เป็นถนนเออีซี
มีรถสัญจรมากมายแล้วส่วนใหญ่ก็เห็นว่าเป็นทางยาว
ก็เลยวิ่งกันแบบเร็วเลยนะครับค่ะชาวบ้านบอกว่า
มีคนถูกรถชนเสียชีวิตบ่อยนะครับเส้นนี้แบบนี้นะฮะนี่ครับ
คุณผู้ชมคะพระนัตดลเนี่ยนะคะเดิมชื่อนายสุรเศรษฐ์นาวาพนมค่ะ
มาบวชท่านเป็นทนายความนะคะ บ้านเดิมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ย้ายไปอยู่จังหวัดชุมพร ก่อนหน้านี้ไปเที่ยวที่อำเภอเขาค้อค่ะ
เพราะว่าอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีแล้วก็บวชเป็นพระได้ปีกว่า
จำพรรษาที่วัดห้วยไผ่ ท่านก็ออกบินทบาททุกเช้าอะนะคะ
เพื่อนของพระนัตดลที่เดินทางมาร่วมงานศพเขาก็เล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่พระนัตดลมีความเครียด
จากหน้าที่การงานในวิชาชีพทนายความก็จะออกไปติดตามเป็นลูกศิษย์พระเข้าป่าเพื่อทำสมาธิ
แล้วก็ทำจิตใจเพื่อให้จิตใจสงบขึ้นหลังจากนั้นก็ถึงไปทำงานต่อ
ในพายลูกเชยกรรมการวัดห้วยไผ่ก็บอกว่าปกติพระนัตดลสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แว่นตลอดเพราะว่าสายตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ชาวบ้านเคารพนับถือมากค่ะก็เลยมาช่วยกันจัดงานศพเนี่ยค่ะ
แล้วก็ช่วยกันเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมด้วยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะ เดินคล่องแก แต่ว่าเวลาบิณฑบาตอะไรแกก็ต้องใส่แว่นไปตลอดอะคือสายตาแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดินคล่องไหม
ก็เคารพนับถือกันอะเพราะว่าแกก็ออกบิณฑบาตปกติโปรดสัตว์ปกติแกก็เดิน แกท่านท่านบวชมากี่กี่ปีแล้วฮะ พรรษากว่า ใช่ เคยมาเคยมาแกเคยมาที่นี่ ก็ โอกาสอากาศดีก็เลยพอบวชแล้วก็มาอยู่นี่ อ๋อบวชจากที่อื่นใช่ไหมฮะ ตอนยังไม่บวชเคยมาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมอ๋อมาเที่ยวโอกาสดีก็เลยอยากมาอยู่ที่ นี่
ค่ะญาติก็ทยอยเดินทางไปร่วมงานศพนะคะแล้วก็ลูกสาวกำลังไปจากชุมพรเดี๋ยวจะมีการฌาปนกิจศพในวันจันทร์ค่ะ ครับ